ดูบรรยากาศที่เหนือบ้างดีกว่าค่ะ ที่เชียงใหม่นะคะ ที่เขตเลือกตั้งที่หนึ่ง บรรยากาศจะคึกคักต่างจากภาคอื่นไหม หรือจะเป็นยังไงติดตามได้นะคะ จากผู้สื่อข่าวของเราคุณธนกรทองคำเชิญค่ะ คุณธนกรคะ ครับเชิญครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอยู่กับผมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดนะครับอาคารศาลาอ่างแก้วมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งเขตที่หนึ่งนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ในเขตเทศบาลและนอกเขตเทศบาลนั้นนะครับมีผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ คนครับและบรรยากาศด้านหลังผมนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับส่วนใหญ่ที่จะเป็นนัก
เชียงใหม่นะครับเดินทางทยอยมาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับโดยส่วนใหญ่นะครับประชาชนจะมารอ บริเวณหน้าหน่วยเลือกตั้งนะครับตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยได้เข้ามาตรวจสอบสิทธิก่อนที่จะทำการเข้าไปเลือกตั้งนะครับ ผมได้พูดคุยกับนักศึกษาบางคนนะครับก็ได้เชิญชวนให้